ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะครับที่สมุทรปราการนะฮะเป็นอุบัติเหตุนะครับ
กระบะบรรทุกคนงานเนี่ยขับมาแล้วยางแตกนะฮะยางแตกแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
เนี่ยมาละ ชนฟุตบาทไปชนเกาะกลาง
นี่นะครับเสียหลักพุ่งเข้าข้างถนน
ตรงนี้เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง
คนที่มาในรถห้าคนนี่เจ็บกันหมดนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นกล้องวงจรปิดที่ร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ริมถนนสายอ่อนนุษย์เทพราช
ที่ตะมนต์เปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
อันนี้จุดเกิดเหตุเดี๋ยวดู กระบะคันนี้หน่อย

ไปติดอยู่ที่หน้าร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ
นี่ฮะโอ้โหพลิกตะแคงอยู่แบบนี้
คนขับเนี่ยบอกว่าขับมากันเนี่ยมากันทั้งหมดห้าคน
ในรถกระบะนะครับมาจากรัฐกระบังจะไปชนบุรีมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงลงสะพาน
ยางซ้ายล้อหน้าแตก รถก็เลยเสียหลัก
แล้วก็เป็นไปตามภาพแล้วก็พุ่งเข้ามาตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ
ท่อปลาแตก ก็จะวิ่งไป แยกไป ครับผม
แล้วลงมายางมันแตกแตกซ้ายผมก็เลยดึงขึ้นเกาะกลางครับผม
แล้วมันจะชนเสาไฟผมก็เลยหัก หักหลบเสาไฟมามันก็ลงมานี่เลย

ก็หน้าหน้าสองหลังสามครับ อืม

ทางร้านขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าโชคดีมากนะที่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีคนงานของเขาบาดเจ็บไปด้วย
คือถ้าเป็นช่วงกลางวันที่มีลูกค้าเยอะสงสัยจะยุ่งเหมือนกัน
ทีนี้เขาอยากจะร้องทุกข์หน่อยนะครับผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่คือพี่สมควร นะฮะเจ้าของร้าน ขายวัสดุ ก่อสร้างมี ประเทศไทยประเทศเดียว
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุหน่อย
สมควรบอกว่าดูนะฮะหน้าถนนเนี่ย เห็นไหม
เดิมเนี่ยถนนมันไม่สูงขนาดนี้ โอ้นี่มันสูงมากเลย
ตอนนี้เขาถมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกือบสองเมตรขยายจากสองเลนเป็นสี่เลน
นี่ฮะ บอกว่าป้องกันน้ำท่วม แต่ร้านขายวัสดุก่อสร้างของพี่สมควรดูดูคนที่เดินมาเห็นไหม
ถนนสูงเท่าเกือบถึงหัว ค่ะ เคยพยายามจะขอต่อกำแพงขึ้นมาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุรถที่จะแบบเสียหลักแล้วพุ่งเข้ามาในร้านเนี่ย
แต่ทางการเขาบอกมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายแล้วสุดท้ายก็เกิดเหตุขึ้นจริง
และสิ่งที่เฮียกลัวมันก็เกิดขึ้นจริงใช่

เฮ้ย อันตรายขนาดนี้ผมจะเอาท่อซีเมนต์หล่อปูนเนี่ย

กรมทางบอกไม่ได้ผิดกฎหมาย
ตั้งบนฟุตบาทอย่างนี้ไม่ได้
แล้วเป็นไงล่ะ เมื่อวาน
วันวันซืนนี้ รถเทลเลอร์พุ่งลงไป ข้างทาง
อ้าวดูแล้วก็อันตรายจริงก็บาดเจ็บนะฮะ

คือเห็นระยะระหว่างร้านกับตัวถนนมันมันสูงจริง